ไปดูสถานการณ์น้ำที่ระยองกันบ้าง
เมื่อกี้น้ำแข็งอ่านว่าทับมาทับมาน่ะที่ระยองอะ

ก่อนมาดูกรุงเทพไปดูคลองทัพมาก่อน

ทุกอย่างดูเหมือนคลองไปหมดทุกพื้นที่ดูเหมือนคลองไปหมดฮะ
เทศบาลตะบนทัพมาที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เก็บของขึ้นที่สูง
คุณมีรถยนต์ไหมคุณมีรถจักรยานยนต์ไหม
หลังจากช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นที่ผ่านมาระดับน้ำในคลองสายต่างครับ
มันสูงแบบฉับพลันฉับพลันแปลว่าอะไร
เร็วมาก เร็วจนผิดสังเกตเร็วเดี๋ยวจะตั้งตัวไม่ทัน ครับ
ทั้งที่ตอนเช้าระดับน้ำในคลองมีครึ่งเดียวนะ

แต่คือเมื่อคืนเมื่อคืนก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมฝนมันตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงไง

เขาแจ้งเตือนประชาชนครับให้เฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
หลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก
ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อกี้น้ำแข็งรายงานไปแล้วสี่จังหวัด
เหนือเลยนะครับระหว่างวันที่สิบสองถึงสิบเจ็ดกันยายน
ซึ่งน้ำจะไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาจำได้ไหมว่าผมบอกว่า
ถ้าเขื่อนเจ้าพญามีน้ำไหลผ่าน หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนี่
เขาระบายน้ำเยอะแล้ว จากนี้เขาจะระบายเท่าไหร่ครับคุณผู้ชม ครับ
ถึง สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนเป็นต้นไป สิบห้า กันยายนเป็นต้นไป
ครับ ทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาชุมชนพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำ
ที่ไหนล่ะที่เดิมทั้งนั้น คลองโผงเพงคุ้นไหม
จังหวัดอ่างทองคลองบางบานคุ้นไหม โอ้โหหนักเลย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้พี่บุ๋มปนัดดาไปใช่ไหม
ที่ตอนแรกคิดว่าชาวบ้านบอกมาตอนแรกระดับระดับเอวพอลงไปจริงระดับอก
นะฮะตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่
แล้วหลังจากนั้นพี่น้องนนทบุรีครับได้ยินเสียงเบิร์ตหรือยัง
พี่น้องปฐุมธานีครับได้ยิน เสียงเบิร์ตหรือยัง ค่ะ
แล้วก็จะไหลลงมากรุงเทพมหานครนะครับนี่แหละฮะ น้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรครับ
โอ้โห สี่สิบถึงหกสิบเซนติเมตรครับ นะครับในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนครับ
อันนี้ไม่ได้บอกให้กลัวเลย ไม่ได้บอกให้ตระหนกเลย อืม ค่ะ
แต่มาเตือนกันจริงครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นแล้วท่านก็ต้องเตรียมรับมือนะครับ
คุณผู้ชมครับเป็นห่วงจริงครับ เอออันนี้เราก็รายงานกัน